เพราะใต้ฟ้าเมืองไทยยังมีเรื่องราวอีกมากมายที่น่าค้นหา
ออกไปดูให้รู้ ออกไปสัมผัสสิ่งใหม่
พบปะเรื่องราวและผู้คนที่น่าสนใจใน

อำเภอบ้านดุงจังหวัดอุดรธานีเป็นอำเภอใหญ่
แต่ไม่ได้มีแหล่งท่องเที่ยวทางธรรมชาติอย่างภูเขาหรือทะเลใด
ที่จะดึงดูดนักท่องเที่ยวเลยค่ะ
แต่ที่นี่กลับมีเกาะแห่งหนึ่งที่โดดเด่น
และดึงดูดผู้คนจากทั่วสารทิศให้เดินทางมาเยือน
ถึงปีละมากกว่า สองจุดห้า ล้านคน
ที่นี่ครั้งแรกต้องบอกกันอย่างแรกเลยคือบรรยากาศนะครับ
มันเป็นบรรยากาศแห่งความศรัทธา
แล้วก็พอข้ามมาแล้วเนี่ยพอมาอยู่นี้แล้วได้เห็นบรรยากาศเอ่ยนะครับ
แล้วก็สถานที่เอ่ยเนี่ยมันอิ่มนะฮะ
อิ่มบุญอิ่มใจอิ่มความสุข

เกาะคำชโนธที่มีพื้นที่เพียงสามสิบกว่าไร่
แต่สามารถหล่อเลี้ยงเศรษฐกิจของชุมชนคนบ้านดุงได้ทั้งอำเภอ
และอาชีพหลักที่ชาวบ้านนิยมทำกัน
บทุกตำบลทุกหมู่บ้านก็คือพานบายสีพญานาคค่ะ
ตอนนี้ใบตองอยู่กับสาวสวยทั้งหลายนะคะ สวัสดีค่ะ
เรามารวมตัวกันแบบนี้เรามีชื่อกลุ่มไหมคะ
ชื่อกลุ่มอะไรเอ่ย กลุ่มวิสาหกิจชุมชนบ้านนเมือง
เรารวมกลุ่มกันเพื่อที่จะผลิตพานบายสีออกจำหน่ายให้กับคนที่มา
บูชาพ่อปู่ศรีสุโธแม่ย่าศรีปฐุมาที่เกาะคำชะโนดอย่างเงี้ยเหรอคะ ใช่ใช่

มันมีกี่แบบกี่ประเภทยังไงบ้างจ๊ะ
มันก็จะมีพานบายศรีเล็กนะคะ มันจะมีสองหัวอย่างนี้ นะคะสองเศียรอย่าง นี้นะคะ จ้ะ อ๋ อ
ราคาเท่าไหร่คะ เก้าสิบเก้า บาท อันนี้เก้าเก้าค่ะ เก้าสิบ เก้าบาท
ตัวนี้จะเป็นสามเสียน สามเสียนคือแบบนี้ ค่ะคือแบบนี้นะคะ
สามเศียรอย่างนี้สองร้อยเก้าเก้า สองร้อยเก้าสิบเก้า
แล้วจะมีห้าเสียน ห้าเสียน สี่ร้อยเก้าเก้า สี่ร้อยเก้าสิบเก้า
ตัวนั้นก็จะเป็นเก้าเซียน เก้าเสียนคือใหญ่สุดใช่ไหมคะ
ใหญ่สุดแล้ว เก้าร้อยเก้าสิบเก้า เก้าร้อยเก้าสิบเก้า
แล้วแบบฝั่งนู้นแหลมอะ ฝั่งฝั่งนู้นจะเป็นเปิดซับนะคะ
เกี่ยวกับโชคลาภอย่างนี้เกี่ยวกับการงานการเงินอย่างนี้นะคะ
อันนี้แหละเล็งไว้เลยแบบนี้นะคะ
ใบตองอยากจะให้พี่เนี่ยสอนใบตองในการทำพานใบสีหน่อย
เอามือนี่เหน็บไว้มันจะอยู่ลักษณะนี้ กัน

จะเอาลวด แทงอย่างนี้ ค่ะแทง อ๋อ
เพื่อเอาไว้ดัดหรือเปล่าคะ แม่นเอาเสียบลงในนี้
ดัดตรง นี้ ดัดให้โค้งลงมาเหรอคะ ดัด หัวค่ะ ใช่ค่ะ
อันนี้เป็นตาพญานาค แม่นค่ะแม่น เป็นตาสีแดง โอ้
เสร็จเรียบร้อยแล้วจ้าพานใบสีพญานาคฝีมือใบตองค่ะ
นั่งหลังขดหลังแข็งอยู่นานก็ได้พานบายสีพญานาคสมใจค่ะ
ถึงจะเล็กแต่ก็เต็มเปี่ยมไปด้วยพลังศรัทธาเลยนะคะ
ไปค่ะไปไหว้เจ้าปู่ศรีสุโธเจ้าย่าศรีปฐุมมาพร้อมกันค่ะ
เติมพลังใจได้พลังศรัทธากลับมาเต็มร้อยแล้วค่ะ
แต่ยังมีอีกเรื่องหนึ่งที่ค้างคาใจใบตองมากค่ะ
ว่าอนาคตของเกาะคำชโนธต่อไปจะเป็นยังไง
เมื่อผู้คนหลั่งไหลมามากมายขนาดนี้
ต้นชะโนธจะยังคงอยู่สืบไปในอนาคตหรือไม่
ส่วนของคำชโนธเองก็จะมีการอนุรักษ์ ต้นชะโนดเอาไว้ด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ครับก็จะมีแผนงานว่าแต่ละปีเนี่ยเราจะเพิ่มปริมาณและจำนวนต้นชะโนดได้ได้กี่ต้นกี่ต้น
เดี๋ยวผมพาเข้าไปดู ข้างในนะครับ ค่ะ
มันจะเป็นต้นที่เราเคยปลูกไว้เมื่อปีห้าเก้าปีหกศูนย์
ตอนนี้เป็นปลูกเมื่อปลายปีหกศูนย์ครับ
โอ้โหปลายปีหกศูนย์ก็ประมาณสองปี

สองปีแล้วก็ก่อนที่จะปลูกมีอายุสามปี
ก่อนที่จะนำต้นกล้ามาปลูก
ต้องไปชำก่อน สามปี ไปชำสามปีเลยเหรอ

แล้วแต่สภาพถ้าต้นใหญ่ก็เอาเข้ามาเร็ว
หลังจากสามปีถึงจะเอามาลงดินได้
เรื่องของการปลูกต้นชะโนดเพิ่มเติมด้วย

ถ้าปล่อยให้เขาเข้าไปตามธรรมชาติในหนึ่ง
ทำให้มีผลกระทบเกี่ยวกับเรื่องของพันธุศาสตร์เขา
อาจจะอาจจะสู้ไม้อื่นไม่ได้แล้วก็อาจจะสูญพันธุ์
ปีนึงนี่ปลูกเพิ่มประมาณกี่ต้นได้คะ
เราตั้งเป้าอนุรักษ์ให้ได้ต้นกล้าเนี่ย
จำได้ทุกต้นว่าปลูกปีไหนอายุเท่าไหร่

ริงค่ะ ตรงนี้เป็นบริเวณที่เราจะปลูกต้นชะโนดกันนะคะ
คุณผู้ชม นี่ค่ะนี่คือต้นชะโนดที่เราจะทำการปลูกกันในวันนี้นะคะ
ลงไปเลย ว้าว เรียบร้อย ค่ะก็ ตบเลยครับ ตบ เนี่ยครับ
พอมีหนามแสดงว่ามันเริ่มจะ แข็งแรงแล้วก็น่าจะอยู่รอดในธรรมชาติได้ เริ่มจะแข็งแรง ค่ะ
ที่เลือกตรงนี้เพราะว่าตรงนี้แสงมันทะลุทะลุมาถึง อ๋อจะเห็นว่าตรงนี้เป็นช่องแสงพอดีนะคะ
ก็จะทำให้ต้นสามารถเติบโตแข็งแรงได้ด้วยตัวเอง
เรียบร้อยแล้วค่ะใบตองได้ทำการปลูกต้นชะโนดบริเวณเกาะคำชะโนดแห่งนี้เรียบร้อยแล้วนะคะ
เดี๋ยวเรามาลุ้นกันว่าอีกสิบปียี่สิบปีต้นนี้มันจะสูงใหญ่ขนาดไหนนะคะ
วันนี้ต้องขอขอบคุณท่านประหลัดนะคะที่มาให้ข้อมูลเรื่องของเกาะคำชะโนด
รวมถึงได้ร่วมกันอนุรักษ์ต้นชะโนดในบริเวณพื้นที่แห่งนี้ด้วยค่ะ
เขาว่าศรัทธาคือพลัง วันนี้ใบตองได้เห็นพลังศรัทธามากมายหลายรูปแบบจริง ๆ ค่ะ
ศรัทธาของผู้คนที่เดินทางมาจากทั่วประเทศเพื่อมายังเกาะคำชะโนดแห่งนี้
ศรัทธาของพ่อจ้ำที่มีต่อตำนานความเชื่อทำให้เรื่องราวยังคงถูกขับขานสืบไป
และศรัทธาของท่านประหลัดที่ทุ่มเททั้งแรงกายแรงใจเพื่อจะรักษาเกาะคำชโนธแห่งนี้
วันนี้ใบตองรู้สึกอิ่มเอ็มใจมากเลยค่ะที่ได้มาติดตามเรื่องราวแล้วก็ตำนานความเชื่อ
เกี่ยวกับเรื่องของพญานาคที่เกาะคำชโนธแห่งนี้นะคะ
ถ้าเกิดเราลองมองอีกแง่มุมหนึ่งค่ะเราก็จะเห็นเรื่องราวของความรัก
ความศรัทธาแล้วก็พลังแห่งความสามัคคีของคนในชุมชนที่สั่งสมกันมาแล้วก็ส่งต่อกันมาแบบรุ่นสู่รุ่น
จนทำให้ผืนป่าแห่งนี้ที่เรียกว่าเกาะคำชะโนดนั้นยังคงได้รับการอนุรักษ์สืบทอดมาจนถึงปัจจุบันนี้ค่ะ
เพราะใต้ฟ้าเมืองไทยยังมีเรื่องราวอีกมากมายที่น่าค้นหา
ออกไปดูให้รู้ ออกไปสัมผัสสิ่งใหม่ พบปะเรื่องราวและผู้คนที่น่าสนใจใน
โอ้โหไทย